นะคะแล้วก็ตกลงไปที่ร่องกลางถนนความลึกถึงสองเมตรด้วยกันนะคะอุบัติเหตุครั้งนี้
เมืองจังหวัดตรังเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายทั้งสามคนเลยนะคะ
และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตรังล่าสุดอาการปลอดภัยค่ะ
ทราบชื่อสองคนนะคะคือนายกันตะพิษอินเรืองอายุ ยี่สิบแปด ปี
และมีเด็กชายเป็นผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนคือเด็กชายภูศิวัฒน์อินเรืองอายุ สิบสี่ ปีค่ะ
ในที่เกิดเหตุนะคะอยู่ที่ริมถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่
พบรถเก๋งเลขทะเบียนกรุงเทพพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้า
สภาพรถพังเสียหายยับเยินเลยค่ะ
เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่ารถเก๋งคันนี้
มาจากอำเภอห้วยยอดมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ตำบลนาตาล่วง
ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุ รถเกิดตกไหลทางลงไปในร่องกลางถนนนะคะ
ข้างด้วยกันนะคะซึ่งความลึกสองเมตร
เป็นเหตุให้รถเนี่ยพังยับเยินทั้งคันและตรงนั้นก็มีต้นไม้ด้วยนะคะ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รถพังขนาดนี้นะคะ

ใช่ค่ะซึ่งตำรวจจะเร่งสอบปากคำผู้บาดเจ็บ
เพื่อทราบสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงอีกครั้งค่ะ